คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยอยากจะให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังดี
เพราะว่าหลุดไปนิดนึงเดี๋ยวจะงง
พ่อลูกรักกันเป็นเรื่องผิดไหมคะ
ไม่ผิดครับพ่อก็ต้องรักลูกลูกก็ต้องรักพ่อห่วงพ่อ

ศิลากับชาตรีอันนี้เป็นชาวเผ่ามงค์นะคะ
คือศิลากับชาตรีเนี่ยทะเลาะกัน

ศิลานั่งดื่มเหล้าแล้วเปิดเพลงเสียงดัง

รุมต่อยพ่อชาตรี

โอ้โหนายต่อยพ่อเราเหรอ

ชักปืนขึ้นมายิงชาตรีก็มีปืนเหมือนกัน

สุดท้ายศิลาพลาดท่าเสียหลักล้ม

ศิลาเห็นแบบนั้นว่า
ชาตรีนี่ยิงลูกพ่อตายเหรอ

พ่อเลยฆ่าพ่อล้างแค้นแทนลูก

ของสพวังเจ้าที่จังหวัดตากนะคะ
เป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์
นี่เป็นนาทีที่ นายศิลาค่ะนายศิลาแซ่ย่างวัยยี่สิบห้าปีนอนหายใจรวยริน

หางคิ้วซ้ายหนึ่งนัดไหล่ขวาหนึ่งนัด

นอนอยู่ใกล้กับล้อรถยนต์กระบะอีซูซูสี
ประตูของนายชาตรีคู่อรินะคะ

ชาตรีนี่ถูกยิงเข้าที่ลำตัวสองนัดค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสี่ร้อยเมตร

ศพของชรพงศ์ทรงยุทธ์นะคะ

เก้ามมยิงเข้าขมับขวาหนึ่งนัด

ตายคาที่อีกเหมือนกันค่ะ สอบสวนดูเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องชาตรีกับศิลาต้นเรื่องคือคู่นี้ ครับ

พ่อชาตรีเอาก้อนหินไปเครื่องวงเล่า
ที่ศิลานั่งดื่มอยู่บอกเปิดเพลงเสียงดัง

รุมต่อยพ่อของชาตรี

เลยมาเอาคืนบอกเฮ้ยต่อยพ่อกูเหรอ

แล้วก็วิ่งไปมันมีบ้านหลังนึงเขาจัดงานศพอยู่พอดี ครับ

สี่ประตูไล่ตามไปถึงที่บ้านงานศพ

ศรีลาก็วิ่งก็หันมายิงสู้

รถก็เลยเสียหลักพุ่งชนศิลาอย่างจัง

ชาตรีเปิดประตูป๊าบออกมา

ก่อนจะขึ้นกระบะหลบหนีไป
นายเย่งพ่อของศิลา
ซึ่งก็อยู่ในบ้านงานศพจุดเกิดเหตุพอดี

ธมากกลับบ้านไปเอาปืนมาตอนแรกจะมายิงชาตรีคนที่ยิงลูกปรากฏชาตรีหนีไปแล้วพาตัวเองไปโรงพยาบาลแล้ว ถูกยิงเหมือนกัน เพราะว่าบาดเจ็บเหมือนกัน
ไปเจอพ่อชาตรีเดินอยู่แถวตลาดพอดี
ลูกมึงยิงลูกกูตาย
ก็เลยยิงพ่อชาตรีแทนค่ะ

ตอนนี้ชุดสืบสวนไล่ติดตามตัว

คิดว่าน่าจะหลบหนีออกจากพื้นที่ไปแล้ว
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ค่ะ

เศษกระจกนี่ก็กระจายทั่วพื้น

นายศิลาและนายชาตรีไปแลกหมัดซัดกันอยู่
ร้านค้าก่อนที่จะมีการดวนปืนกันนะคะ
โมงเจ็ดนาทีนี่นี่เห็นไหม
ลุมต่อยกันนัวไปหมดเลยไม่รู้ใครเป็นใครอะค่ะ
คือเพื่อนชาตรีก็พยายามดึงชาตรีออก
เพื่อนศิลาก็พยายามจะดึงศิลาออกเหมือนกัน
แล้วก็กอดกันกลมล้มกันลงไปต่อยกันอยู่แบบนี้
ช่วงมีบทสนทนาเป็นภาษามงค์บอกกูเจ็บกูเจ็บ
แล้วก็มีเสียงตอบโต้บอกจะเอาให้ตาย
หลังจากนั้นเสียงปืนปั้งก็ดังขึ้นมานะคะ
ดูเห็นไหมกูเจ็บกูเจ็บเนี่ยแต่บอกจะเอาให้ตาย

มันจะเป็นเหตุการณ์ที่เริ่มวิ่งหนีวิ่งไล่และดวนปืน

บอกว่าศิลาเนี่ยเป็นลูกค้าประจำเลยชอบมาซื้อของ

ซึ่งระหว่างที่นายศิลายืนกินไอศกรีมอยู่หน้าร้าน

ตอนแรกป้ายังไปห้ามอยู่เลยบอกหยุดหยุดพอได้แล้ว

เราเราอยู่ตรงนี้ด้วยแต่ว่าเห็นรถมาสองคัน เอ่อลงมาเยอะๆอะ ตีตีกันวิ่งตรงนี้มา
ตรงนี้ ถ้าล้น มาล้นตรงนี้
แล้วก็เรากลัวตาย เออเขาหลายคนเรากลัวตายก็เราพอแล้ว
ใช่ ตีแค่นี้พอแล้วขอขอนะ

เราว่าอย่างเนี้ย ถ้ารู้สึกว่าแม่เข้าบ้านนะไม่กลัวเหรอเขาตีกันก็กลัวนะเข้าบ้านเราเข้าบ้านแล้ว แล้วได้ยินเสียงปืนกี่นัด
เราอยู่บ้านเราเรา ได้ยินแต่ว่าเราไม่รู้ไม่เห็น

เขาบอกว่าตอนนั้นเห็นรถกระบะขับไล่กันมา

แล้วก็เห็นในเย่งพ่อของนายศิลา

เงียบไม่พูดไม่โวยวายอะไรเลย
ตอนนั้นทุกคนก็ยังแบบคิดว่าเขาคงช็อกอะ
ไม่คิดเลยว่าคือที่เงียบนี่คือเดินกลับไปเอาปืน

เห็นว่าตำรวจเชิญตัวลูกสาวของนายชรพงศ์
นายสรพงศ์คือพ่อของชาตรี
คนนี้ก็เลยเป็นพี่สาวชาตรีที่เป็นคนยิงศิลาตายอะเนาะ

ก็บอกเรื่องราวจริงมันเริ่มจากวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน

แล้วกลุ่มนายศิลาเรียกให้พ่อจอดรถ

บอกจะฆ่าพ่อทิ้งก่อนพ่อจะแก่
พอพ่อมาเล่าให้ฟังก็เลยจะพาพ่อไปแจ้งความ
แต่พ่อบอกเดี๋ยวรอชาตรีกลับมาก่อน

ชาตรีก็หุนหันออกไปหาศิลาเลยบอก

แล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ได้มีเรื่องกันเลย แล้ว หนูถามพ่อว่าพ่อได้ทำอะไรเขาไหมพ่อบอกว่าไม่ได้ทำนะแค่พ่อขับรถมาแล้วเขาก็โบกแล้วพ่อก็ แบบมากั้นนะคะพ่อก็เลยจอดแล้วพ่อก็หันไปถามว่ามีอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าจะทำให้ตายก่อนแก่
แค่นี้เลยแล้วตอนเช้านี้ก็เกิดเรื่องเพราะว่าน้องชายไป

น้องชายแค่จะไปถามเขาว่าเขาต่อยพ่อทำไม

แต่หนึ่งเดียวนั้นไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งของใครนะคะ
เราได้คุยกับน้องชายที่นั่งรถกระบะไปกับนายชาตรีค่ะ
บอกว่าตอนที่พี่ชายไปถามเอาเรื่องกับนายศิลาเนี่ย
ก็เห็นว่ามีการต่อสู้ก่อรัดฟัดเหวี่ยงกัน
นายศิลาเนี่ยสะพายกระเป๋าสีดำที่หน้าอก
บอกถ้ามึงปล่อยกูกูก็ปล่อยมึง
แล้วกระเป๋าคาดอกของนายศิลาก็หล่นลงพื้น
นายศิลานั่นแหละเป็นคนเปิดฉากยิงก่อน
ทำให้พี่ชาตรีและผมเนี่ยรีบขึ้นรถกระบะ
แล้วทั้งคู่ก็ยิงปืนดวนปืนใส่กัน
ตอนที่นายศิลายิงสู้ช่วงนึงเนี่ย
ปืนของนายศิลาขัดลำกล้องก็เลยสู้พี่ชาตรีไม่ได้
คุณแซคก็เลยไปที่บ้านของนายศิลานะคะ

ได้คุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกปกตินายศิลาอยู่บ้าน
ก็ไม่ได้เป็นคนเมาโวยวายมีปัญหากับใครนะ
แต่ว่าเขาจะมีกระเป๋าคู่ใจที่จะเป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวอะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นกระเป๋าอะไร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่านายศิลาไปมีเรื่องกับคนตาย
คนตายก็คือพ่อของนายชาตรีนะ

รู้อีกทีก็คือแม่นายศิลามาบอกว่า
รู้หรือยังว่าลูกฉันโดนยิงตายไปแล้ว
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ไม่เห็นแค่อยู่ใส่เสื้อ ขนาดนี้ ทุกวันนี้เราอยู่ทุกวันนี้
ถ้าเขาถือกระเป๋าอะไรนี่ก็เราก็ไม่รู้เนอะ
เราก็ไม่เห็นเขาถือกระเป๋าอะไรเลยอะ
แค่ใส่เสื้อผ้าไปธรรมดาเนี่ย
ถ้าศิลาเนี่ยไปมีเรื่องคนอื่นบ่อยบ้างไหมไม่

ถ้ามีงานมีอะไรก็กินนิดหน่อยเนอะ
แล้วก็เป็นกินเหล้าที่อื่นผมก็เออผมก็ไม่รู้
ชุดสืบสวนสพวังเจ้ายังอยู่ระหว่างตามตัว
เย่งก็คือพ่อของศิลาค่ะ

ส่วนนายชาตรีที่เป็นคนยิงนายศิลาตายเนี่ย

อาการปลอดภัยแล้วเจ้าหน้าที่ก็อายัดตัวเอาไว้ดำเนินคดีแล้วค่ะ อืมต้องใช้
สมาธิเยอะเหมือนกันนะข่าวนี้ตัวละครเยอะ เพราะรักพ่อ รักลูก เกิดจากความรักระหว่างพ่อกับลูกแล้วก็เป็นกลายเป็นความแค้นที่ต้องไปแก้แค้น ค่ะ